นักร้องนักแสดงที่หลายคนคิดถึงนะคะ อยู่ข้างๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สนเดอะ สวัสดีครับ

แบบพลือนั่นเองพี่บ่าวนะคะ คือเท้าของเท้าเลย คือดีใจมากครับ
เพราะว่าจริงๆได้มาร้านอาหารของพี่สนซึ่งอยู่จริงๆตรงข้ามกับคอนโดเลยมา บ่อย วันนี้ได้มาใช้ครับ ครับ
บริการจะได้มาสัมภาษณ์พี่สน อ๋อพี่สนสบายดี ก็รออยู่นะเนี่ย
พี่บ่าวเป็นไงบ้างคะชีวิตตอนนี้แฮปปี้
ก็ครบสมบูรณ์แล้วตามตาม ตามที่มนุษย์ควรมีนะ อ่า

คือภาษาวัยรุ่นก็คือปั๊วมากยุคนั้น
เปิดมาเป็นแบบแชมป์ปีแรกเลย

ดีใจครับเพราะว่าเรามันชอบร้องเพลง

ว่าว่าสักวันหนึ่งอยากเป็นศิลปิน

ด้วยคะแนนรวมทั้งหมด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยินดีด้วยครับ โอ้โห

แต่ช่วงที่หายไปคือไปทำเพื่อชีวิต

ก็โกไข่พูดแล้วนะว่างานมันเริ่มเพลาๆแล้ว ค่ะ
ต่อ อ่าเล่าให้ฟังหน่อย ค่ะ ใช่ครับ เป็น หนังเกาหลีครับ แล้วก็เขาก็ส่วนหนึ่งมาถ่ายในไทย ถ่ายในไทยแล้ว อืม
ก็ผมก็ไปแคส ก็เป็นนักแสดงสมทบอะครับ อืม
ช่วงชีวิตที่ผ่านมาของพี่สนเป็นไงบ้างคะ
มันเรียนรู้อะไรยังไงบ้างกับการใช้ชีวิตในวงการบันเทิง
ก็เป็นสัจธรรมเลย

มีรุ่งมันก็ต้องมีมีดับเวลามันรุ่ง

แต่พอเวลาวูบเราทำใจยอมรับมันให้ได้
ค่ะโอ้วันนี้ได้มาร้านพี่สนด้วยนะคะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐของเราก็มีของที่ระลึก
เผื่อพี่สนกลับตายว่าพลือนี่ค่ะ

ก็เผื่อมีพงมีเพลงมีเพลงไหมพี่?
ชื่อเพลงว่าคำถามสุดท้าย
วงเล็บที่เธอคือคำตอบเขียนโดย พี่แฮงค์ อ่า

ยังไงก็ติดตามดูได้กับพี่สนนะคะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่สนมากเลยนะคะ ได้จ้ะ

เมื่อยอมรับมันได้ตั้งสติแล้วก็ดำเนินชีวิตใหม่ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคย